เป็นเหตุวัยรุ่นตีกันอีกแล้วนะคะ
คราวนี้สามสิบรุมสี่ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในสี่อาการสาหัสมากด้วยนะคะ
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดความยาวสองนาทีครึ่งกว่านะคะ

ทำไมต้องทำร้ายน้องผมขนาดนี้

รู้ไหมพี่น้องเขาใจจะขาด
ตื่นมาสิเต้ยตื่นมาคุยกับพี่
ตื่นมาแม่และทุกคนยังรอเต้ยอยู่นะน้อง
ซึ่งในคลิปเนี่ยนะคะก็พบว่าชายวัยรุ่นประมาณสี่คนเนี่ย
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณปากซอย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นทางแยกนะคะ
ไม่นานก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ตามมาเนี่ยมากกว่า สามสิบ คน
จากนั้นจอดรถเสร็จปุ๊บ
วิ่งกรูเข้าหาวัยรุ่นทั้งสี่คนแล้วรุมชกต่อยทันที

ไม่มีทางสู้จริงสามสิบต่อสี่ไม่รู้จะสู้ยังไง
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งคนนี้แหละอาการสาหัส

ส่วนเพื่อนอีกสามคนก็บาดเจ็บไปตามตามกันค่ะ

ก็กรูกันมาช่วยเพื่อนคนที่สลบอยู่อย่างทุลักทุเลนะคะ
ก็มีคนเข้าไปดูเกือบสองหมื่นคนแล้ว
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันไปอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ล่าสุดนายยงยุทธสุโนพักป้องกันจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ศูนย์ดำรงธรรมได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้มาแล้ว
ซึ่งก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครลงพื้นที่ตรวจสอบ
และจะประสานงานกับส่วนราชการตำรวจสถานีตำรวจภูทรท่าม่วง
เพื่อให้ความเป็นธรรมและติดตามจับตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้ได้เร็วที่สุดค่ะ